เรื่องนี้ค่ะมีชาวบ้านที่ศรีสะเกดเขาร้องขอความช่วยเหลือมา
บอกว่าลูกชายถูกผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจและแต่งกายคล้ายตำรวจ
แต่ไม่รู้เป็นตำรวจหรือเปล่านะคะพาตัวไปแล้วก็หายไปเลยเกือบเดือนนึงแล้ว
ไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นตายร้ายดียังไงอยากจะให้นักข่าวตามเรื่องให้หน่อย
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้เราไปตรวจสอบนะคะคนที่ถูกผู้ชายสองคนคล้ายตำรวจนำตัวไปเนี่ย
แล้วหายไปเนี่ยเขาชื่อว่านายมนตรีกำแก้วอายุสามสิบเจ็ด เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษล่ะค่ะ
นี่คือนายมนตรี ที่มีผู้ชายสองคนแต่งกายคล้ายตำรวจนำตัวขึ้นรถแล้วหายไปเลย ครับ
เราไปคุยกับแฟนของเขานะคะ คุณปลาอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ
เขาก็บอกว่าเพิ่งมาอยู่กับนายมนตรีตอนต้นเดือนพฤศจิกายนก็คือวันที่หนึ่งเลย
ไปเก้าวันเกิดเรื่องเลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่เก้าค่ะ
ผู้ชายสองคนแต่งตัวคล้ายตำรวจใส่เสื้อกั๊กแต่ไม่เห็นโลโก้ตำรวจ
บอกว่าจะเอาตัวนายมนตรีไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัด
แฟนสาวบอกว่าขอไปด้วยได้ไหมแต่ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจบอกว่า
ไม่ต้องมาเดี๋ยวส่งกลับเองสุดท้าย นายมนตรีไม่ได้กลับมาเลย
ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันนี้ค่ะยี่สิบเก้าแล้วอะค่ะ
ฟังเสียงแฟนสาวของผู้ชายที่หายตัวไปนะคะ
เขาบอกว่าไม่ไปตามนัดตอนนั้นพูดตรงตรงแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เลยไม่ออกมา ยืนโผล่แค่ตรงนี้ทีนี้หนูก็ถามว่าไปด้วยได้ไหม เขาบอกว่าทีแรกบอกว่าไปได้ ทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวมันวุ่นวายยุ่งยาก
แล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่ขังหรอกช่วงนี้โควิด
เอาไปแล้วเอามาส่งด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีเงินค่ารถ
ตำรวจบอกว่าถ้าไม่มาส่งก็จะเอาเงินเป็นค่ารถให้กลับ
ประเด็นคือคนในครอบครัวเขากังวลใจไงคะ
ว่าคนที่นำตัวนายมนตรีไปเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นใครที่ไม่หวังดีหรือว่าถูกลักพาตัวไป
คุณแม่ของนายมนตรีค่ะก็บอกว่าเป็นห่วงลูกชายมาก
ไม่รู้ว่าคนที่นำตัวไปเป็นใครกันแน่
ก็ยอมรับว่าลูกชายมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตั้งแต่เรียนชั้นมสองแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกไปขัดผลประโยชน์กับใครหรือเปล่า

ถึงแม้ว่าลูกจะเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็คือแค่อยากจะรู้แหละถ้าถูกดำเนินคดีอะไรก็บอกมา
แม่ก็แค่อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย
คือหลังจากที่ลูกชายถูกนำตัวไปเนี่ยนะคะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คืออยู่ดีกรอบรูปของสามีที่เสียชีวิตไปแล้วหล่นลงมาแตก
กร้าที่ใส่ของส่วนตัวของลูกชายวางไว้บนหลังตู้เย็น
อยู่ดีก็หล่นลงมาของกระจัดกระจาย
แม่คือแม่เป็นห่วงอะเนาะคุณผู้ชม
แอบคิดว่าเอ๊ะวิญญาณลูกชายแม่หรือเปล่า

มันก็เลยมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นในบ้านเหมือนกับอยากจะมาบอกอะไรแม่
แต่แม่เองแม่ก็บอกว่าถ้าตายก็คือ
ให้ฮู้สิเฮ็ดบุญหาแล้วก็แล้วนะนะสิบ่ติดใจหยังดอกก็แล้วแต่บุญแต่กรรมมัน เฮ็ดเองสร้างเองทำเอง ค่ะที่นี่อ้าย ผัดว่ามันมีเรื่องแปลกๆถ้าว่าบ่ตายก็คือรูปพ่อกอบรูปพ่อตั้งอยู่

หรือ หรือว่าบ่ส่งเงินเขาหรือจังใดก็บ่จัก
ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้ค่ะเขายังไม่เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่คะฝากบอกคุณแม่ด้วยคือตำรวจสภ.พลขวาวเขาบอกว่า
เก้าพฤศจิกายนที่เกิดเรื่องเนี่ย ตำรวจไม่ได้ไปจับตัวนายมนตรีไปส่งสารนะ
ครับ แต่ว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมแม่ของนายมนตรีบอกว่านายมนตรีอะ
ทำร้ายภรรยาก็เลยไปที่บ้านแต่ไม่เจอนายมนตรี
ซึ่งนายมนตรีมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงถูกจับมาแล้วหลายครั้ง
และทีมข่าวของเราได้รับการยืนยันจากผู้กำกับสภ.พลขวาว่านายมนตรีอยู่ในเรือนจำนะคะ
อ้าว ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดศรีสะเกด อ๋อเหรอฮะ
ตำรวจที่ไปนำตัวออกมาจากบ้านเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายน
เป็นชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดศรีสเกตครับ
นำตัวไปส่งสารตามหมายจับคดีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และคดีเสพยาเสพติดนะคะ ก็ต้องให้ทางญาติไปขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจ ครับ
ตำรวจยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่เป็นการจับกลุ่มตามกระบวนการของกฎหมาย
หรือไม่ก็ต้องไปติดต่อที่เรือนจำแล้วล่ะ ใช่ไหม ไปถามว่าโทษเนี่ยกี่เดือนกี่วันอะไรยังไงอะนะ ใช่ ค่ะ